หนังชื่อแทนไทยอะไรแทนไทยฟิล์มแทนไทยฟิล์มอ่าฮะ
ปรากฏเอิร์ทเนี่ยก็เป็นนักแสดงของเขาอยู่แล้วด้วย อืม อ๋อ
แต่คราวนี้ต้องไปดูว่าเอิร์ทเนี่ยเกี่ยวข้องกับเขายังไง
เพราะว่าเอิร์ทอาจจะเป็นแค่รับฝากรถหรือเอิร์ธอาจจะเป็นนักแสดงที่ไปร่วมเล่นกับเขา
แล้วก็ชอบซุปเปอร์คาร์หรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า ถูกต้องนะครับผม
จากกรณีที่เจ้าหน้าที่นะฮะศูนย์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนำหมายค้นของศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เข้าตรวจค้นโกดังนะครับผมไม่มีชื่อฮะในซอยบางใหญ่บางครูรัฐนะครับ
พร้อมยึดรถหรูจำนวนหลายคันนะครับที่คาดว่าน่าจะมีความเชื่อมโยงกับ
เครือข่ายพนันออนไลน์มูลค่ากว่าหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวล่าสุดวันนี้ครับ
กองบัญชาการตำรวจนครบานพร้อมกับเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ศูนย์ปรับปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ทำการสืบสวนในทางลับครับพบว่าผู้ที่เคลื่อนย้ายรถหรูทั้งสี่คันเนี่ย
ซุกซ่อนภายในโกดังคือนายวิศววิทย์นะครับ
หรือว่าน้องเอิร์ทนักแสดงหนุ่มช่องสามครับ
โดยขับรถออกมาจากบ้านของนายแทนไทยนรงกุลนะครับ
ที่อยู่ในซอยประเสริฐมนุกิจเนี่ยยี่สิบเก้า
หัวหน้าศูนย์อาชญากรรมเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับผม
ทางพนักงานสอบสวนสนพญาไทยเตรียมออกหมายเรียก
นายวิศววิทย์นะครับผมมาให้ข้อมูลในเร็วนี้นะครับ
หลังมีพยานหลักฐานนะเป็นกล้องวงจรปิด
พบว่าผู้ขับรถหรูไปเก็บไว้ที่โกดังย่านบางใหญ่
เป็นน้องเอิ้นจริงครับ นะฮะจึงต้องเรียกมาสอบสวนก่อนว่าเกี่ยวข้องขนาดไหนนะครับ ค่ะ
ซึ่งตามกฎหมายพนันออนไลน์ถือว่าเป็นความผิดมูลฐาน
หากนำเงินไปใช้หรือแปลงสภาพอย่างอื่น
ก็จะเข้าข่ายความผิดนะฮะตามพรบฟอกเงินนะครับโดยความผิดดังกล่าว
ใครที่เกี่ยวข้องด้วยไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือหรือว่าโยกย้ายถ่ายเท
หรือว่าถือมีความผิดเท่ากันนะครับ
มีอัตราโทษจำคุกหนึ่งปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทเลยทีเดียว
จากการสืบสวนเนี่ยเบื้องต้นพบว่านายเอิร์ทมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่อง
การช่วยเหลือทรัพย์สินของนายแทนไทยครับ
เบื้องต้นนะครับมีการช่วยเหลือด้วย
ส่วนความผิดเรื่องการพนันออนไลน์ยังไม่พบนะฮะ
และเชื่อว่ามีความสัมพันธ์กับนายแทนไทยเพราะสามารถเข้าไปในบ้าน
แล้วก็นำรถออกมาได้หากสอบปากคำแล้วมีความเกี่ยวข้องนะครับ
ประกอบกับพยานหลักฐานครบก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อย่างไรก็ตามครับจากการสืบสวนยังพบว่า
มีอีกหลายกลุ่มที่มีพฤติการกระทำผิดนะครับในลักษณะเดียวกันกับเครือข่ายของนายแทนไทย
ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามจับกลุ่มนั่นเองครับ

เพราะว่าเราเห็นแล้วเจ้าของแต่ละคนอายุเด็กหมดเลยไหม ไม่ ใช่

ไม่ถึงยี่สิบเจ็ดมั้งยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
แล้วก็ธุรกิจของเขาก็คือเป็นหมื่นล้านนะครับผม

ต้นคนเดียวนะในกล้องวงจรแต่คนนี้คือดาราที่มันหลายคน
เพราะว่าตอนนั้นเขาเอาเงินมาทำหนัง

เอาเงินมาทำหนังปุ๊บปรากฏว่าตอนบวงสวงหนังอะ น้องนักแสดงก็ต้องมากัน ถูกเหมือนแม่มัน
นีอะ นึกออกป่ะมันก็จะมีดาราเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะ แต่คนเนี้ยไอเอิร์ธอาจจะเป็นไปได้ว่าเอิร์ธเนี่ย อ่า ครับ
สนิทกับเขาเป็นเพื่อนกับเขาเพราะว่า มันรุ่นราวคราวเดียวกัน

เจ้าของเว็บพนันออนไลน์ต้องสี่สิบห้าสิบไม่ใช่

นะครับภาพยนตร์ที่จะเล่นนะครับ

ก็เดี๋ยว รอดูว่า จะเป็นยังไงเนาะ อ้าว ช่วงหน้า นะฮะตรงนี้ ครับ ผม
ครับผม